คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะ คือสามีเนี่ยเขาจะไปขอมีอะไรกับภรรยา
แต่ภรรยาไม่ยอมนะฮะสุดท้ายเนี่ยไปบีบคอภรรยาเกือบตายนะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กาลสินนะครับ
นี่พี่เมียนะฮะพี่สาวคนเจ็บนะครับ
กำลังบ่นโวยวายไม่พอใจน้องเขยอยู่นะนายสุรศักดิ์อายุสี่สิบปีนะ
บีบคอเมียจนเกือบตายนะครับ
คือนายสุรศักดิ์นี่เขาก็พยายามอธิบายพยายามขอ
ความเห็นใจบอกนี่บีบไปแป๊บเดียวเอง
แต่พี่สาวก็บอกแป๊บเดียวอะไรเกือบตาย
นี่ฮะดีนะนี่ นอนเนี่ยฮะ คือ

อยู่บนบนเตียงในห้องเนี่ยฮะบนชั้นสองนี่ครับ
ต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทางตำรวจก็มานะฮะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่กรสินนะครับคนเจ็บอายุสามสิบเก้าปีนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุเป็นสามีอายุสี่สิบนะครับ
คือตัวของนายสุรศักดิ์คนก่อเหตุ ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
นี่เจอตำรวจนี่คุกเข่ายกมือไหว้เลย
นายสุรศักดิ์เนี่ยพยายามอธิบายฮะพยายามชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวไหว้เดี๋ยวไหว้เห็นไหม เขาอ้างว่าปกติเขาทะเลาะกับเมียบ่อย
เลยต้องแยกห้องนอนกัน อยู่บ้านเดียวกันแต่แยกห้องนอนกัน
แยกห้องนอนมาหลายเดือนแล้วสี่ห้าเดือนแล้ว
ไม่เคยได้อยู่ใกล้ชิดกับเมียเลย เช้าวันนี้เนี่ย
เห็นพี่เมียเนี่ยออกไปทำงานแต่เช้า ก็เลยไปหาเมียแต่เช้าเลยที่ห้อง
กะว่าจะขอมีอะไรด้วยแต่เมียไม่ยอม ลองฟังเขาต่อนะฮะ
แต่ไปบีบคอเขานี่แหละเกือบตายนะเนี่ยฮะตำรวจก็พาขึ้นไป
คนคือตัวเขานะเมียเขาแล้วก็พี่สาวของเมีย
คือเขาก็อ้างว่าเมียของเขาเนี่ยไม่ยอมมีอะไรกับเขามานานหลายเดือนแล้วนะ
เขาก็เลยพลั้งมือบีบคอจนเมียเนี่ยวันนี้ถึงขั้นแบบปัสสาวะราดออกมาเลยนะฮะ
ที่ถูกบีบคอเข้าไปแล้วจะมาบอกว่าบีบแป๊บเดียว
คือแน่นิ่งไปเลยเขาบอกตอนนั้นเขาตกใจ
เขาก็เลยโทรไปบอกเพื่อนให้แจ้งกู้ภัยมาช่วยเมียที่บ้านนี่ฮะแล้วพี่เมียเขาก็กลับมา
เตียงนี่แหละ แล้วบีบคอบีบยังไง ท่าไหน บีบตุ๊กตา อย่างนี้เลย ครับ นี่ครับ นี่นี่นี่จะจะบีบตุ๊กตาเอาตุ๊กตามา พี่เขาพี่ผมเลยบอกว่านุชพี่ไม่ไหวแล้วยืนประมาณนี้ครับ ก็คือ ไม่ไหวก็คือยังไง แล้วแล้ว อยากนอนด้วย
เมียเขาต่อไหม ไม่ต้องไม่ต้องอย่าประมาณนี้ครับ เออมึงดูเมียมึงเยี่ยวแตกเลยเฮ้ย โอ้พี่ เราได้ต่อยไหม
จะสาบงสาบานอะไรไม่รู้ล่ะแต่ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นของแพทย์ที่มาช่วยเหลือนะฮะ
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเมียของนายสุรศักดิ์คนก่อเหตุเนี่ย
นอกจากปัสสาวะราดบนที่นอนแล้วนะฮะ

สมองบวมเลยนะครับ คงจะแบบหยุดหายใจไปแบบนานเลยอะ
ฟันหลุดเลยนะบอกไม่ได้ต่อย บอกพลั้งมือแป๊บเดียว
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือแม้จะเป็นสามีภรรยา
ถ้าเขาไม่ยินยอมเนี่ยไม่ได้นะกฎหมายเรื่องการข่มขืน

หมายถึงว่าข่มขืนภรรยาก็ไม่ได้